ทุกผู้ชมครับหลังจากที่คุณชูวิทย์เคยบอกไว้ว่าถ้าเพื่อไทยยืนยันจะส่งชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเป็นนายกเนี่ย จะออกมาแฉเพื่อชาติทันที

เริ่มต้นการแถลงนี่ฮะคนที่เอาปี๊บคลุมมาเนี่ยนะฮะ คุณวรัญชัยโชคชนะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะ วันนี้มาช่วยคุณชูวิทย์
มีปี๊บเขียนป้ายบอกนายกดิจิตอลคลุมมานะครับ คุณชูวิทย์ก็แซวนะบอกถ้าเป็นนายกเนี่ยต้องเลิกพฤติกรรมเก่าๆนะ จากนั้นก็เริ่มแฉผ่านบอร์ดขนาดใหญ่นะครับสามคูณห้าเมตร
โดยยกที่ดินย่านทองหล่อที่ปัจจุบันเป็นคอนโดหรูใจกลางเมืองเนี่ยมาให้สื่อมวลชนดู โอ้โหใหญ่จริงๆ

คุณชูวิทย์บอกว่าแต่เดิมที่ตรงนี้เป็นที่ดินเปล่านะครับแบ่งย่อยเป็นสิบโฉนดเก้าโฉนดถูกสร้างเป็นคอนโดเรียบร้อย
กับธนาคารแห่งหนึ่ง คุณชูวิทย์บอกว่ามีผู้ถือหุ้นอยู่สี่คนคนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามหลักเนี่ย
หากต้องซื้อการซื้อที่ดินตรงนี้นะครับคุณชูวิทย์บอกว่าต้องนำเงินมาซื้อห้าร้อยหกสิบห้าล้าน
มาซื้อหุ้นแล้วก็เปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง มีชื่ออยู่สามคนคนนึงเนี่ยถือหุ้นเก้าสิบ
อีกสองคน คนละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละฮะคุณชูวิทย์บอกว่าหนึ่งในผู้ถือหุ้นที่ถือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เป็นผู้หญิงอยู่มหาสรคามที่บ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นแม่บ้านอีกสองคนเป็นผู้ชาย

เป็นรอปภของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วบริษัทนี้เนี่ย ต้องหาเงินไปซื้อที่ดินห้าร้อยหกสิบห้าล้าน
เลยไปกู้เงินกับบริษัทอีกแห่งหนึ่งหนึ่งพันล้านบาท ซึ่งบริษัทนั้นมีทุนจดทะเบียนแค่สิบล้านบาท
ไม่สามารถปล่อยกู้ หนึ่งพัน ล้านบาทได้แต่คุณชูวิทย์อ้างว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกของ
นอมินีในการกู้เงินคุณชูวิทย์เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคน
กลุ่มนี้ไม่ใช่นอมินีบริษัทแม่จะกล้าปล่อยกู้พันล้านหรือไม่
แล้วการไปซื้อที่ดินต้องมีเงินทอน สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเงินส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมันหายไปไหน
ทำไมคุณไม่ซื้อแสนสิริคุณไปซื้อตรงเลยล่ะ อะคุณซื้อนี่เลย ถูกไหม
แต่คุณไม่ซื้อคุณให้อนวัฒน์เป็นบริษัทลูกซึ่งคุณถือเอง ไปจัดตั้งโนมินี
และนอมินีต่างๆเหล่านี้มีอาชีพเป็นแม่บ้านกับรปภกู้เงินคุณห้าร้อยหกสิบห้า
กู้เงินคุณพันล้านเพื่อเอาไปจ่ายเจ้าของเก่าห้าร้อยหกสิบห้าล้าน
ส่วนที่เหลือล่ะ อะลบ หนึ่งพัน เหลือ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้าน ไปไหน
นี่คือสิ่งที่โสมมที่คุณกำลังจะทำ คุณให้บริษัทลูกซึ่ง คุณเอามาจากผู้ถือหุ้น
ถ้าผมเรียกว่าคุณโกงผู้ถือหุ้น ต้องไม่ผิด
นี่เป็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์เขาเอามากล่าวอ้างเอามากล่าวหานะ
ท่านผู้ชมครับคุณชูวิทย์ยังบอกว่าถ้าพักเพื่อไทย
ยังคงยืนยันจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน ให้เป็นนายก
คุณชูวิทย์บอกว่ามีทั้งเรื่องการฟอกเงินร่วมกับบริษัทข้ามชาติในสหรัฐ
เรียกอีกชื่อนึงก็คือคุณชุวิตเขาเรียกนะบอกชื่อขงเบ้ง
วันนี้มีรูปปกรูปปากอะไรด้วยนี่เห็นไหมคุณชูวิทย์บอกว่าจะแฉด้วยว่า
โดยให้ใครบางคนเนี่ย ไปดูแลรอไว้ก่อนแล้ว
ตอนแถลงแถลงอยู่เนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
หลังจากคุณชูวิทย์กำลังเทียบเคียงการกระทำของคุณเศรษฐา
แล้วพาดพิงไปถึงคุณสนทิลิ้มทองกุล
ซึ่งก็มีนักข่าวที่เขามาทำข่าวของเขาอยู่
เดี๋ยวดูนะฮะ ว่าช่วงจังหวัดตรงนี้มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็ หลังจากแถลงเสร็จช่วงท้ายก็มีเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้คุณชูวิทย์นะครับท่านผู้ชมครับ

มีสติในการดูแลประเทศชาติ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองก็เป็นแค่

ปีนี้อาจจะเป็นวันเกิดปีสุดท้ายก็ได้เพราะเวลาชีวิตเนี่ยเหลือน้อยแล้ว
อยู่ในแสงสีมายี่สิบกว่าปีแสงใกล้ดับ
แล้วปิดม่านชีวิตแล้วค่ะนี่ฮะปีนี้อายุหกสิบสองนะ
คุณชูวิทย์นะครับวันคล้ายวันเกิดนะฮะยี่สิบเก้าสิงหาคม
วันนี้นัดแถลงก็เลยมีการอวยพรวันเกิดกันให้ล่วงหน้านะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากคุณชูวิทย์แถลงข่าววันนี้เสร็จนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็แน่นอนแล้วครับว่าทางฝั่งที่เขาถูกพาดพิงถึงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องมีการชี้แจงนะฮะก็ต้องฟังทางเขาด้วยนะครับ
ทางบริษัทแสนสิรินะครับออกแถลงการโต้คุณชูวิทย์นะครับ
โดยยืนยันว่าซื้อที่ดินที่ทองหล่อเนี่ยอย่างถูกต้องโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
ยืนยันว่าแสนสิริและบริษัทย่อยของแสนสิริกรรมการแล้วก็ผู้บริหารบริษัท
ที่เป็นผู้ขายที่ดินแปลงดังกล่าวตามที่คุณชุวิตกล่าวอ้าง
แสนสิริบอกว่าซื้อที่ดินที่ทองหล่อตามที่คุณชุวิตกล่าวอ้างมาในปี ห้าเก้า
ซื้อมาจากบริษัทนี้เป็นราคาที่เหมาะสมเทียบเคียงกับราคาตลาด
แต่ตามที่มีการกล่าวอ้างว่าแสนสิริซื้อที่ดินราคาแพง
ควรจะซื้อแค่ห้าร้อยหกสิบห้าล้านบาทหรือเท่ากับตารางวาละหกแสนห้าเนี่ย
เป็นการพูดที่ไม่สมเหตุสมผล
ทางแสนสิริกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาพิจารณาดำเนินการทางกฎหมาย
ต่อผู้กระทำการบิดเบือนข้อมูลและทำให้ชื่อเสียงของแสนสุริได้รับความเสียหาย
นี่นะฮะทางแสนสิริวันนี้ก็ออกแถลงการชี้แจง
แล้วก็มีหลักฐานมาให้ดูเผยแพร่ทางสื่อมวลชนเรียบร้อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับทีนี้ที่คุณชูวิทย์แถลงเนี่ย
อ่าเราก็ได้ไปเจอเธอนะฮะที่คุณชูวิทย์บอกเป็นแม่บ้านใช่ไหม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะอยู่มหาสรคาม

คนเสื้อม่วงนะฮะ ชื่อพินิษนะเธออยู่ที่อำเภอเชียงยืนมหาสารคาม
ค่ะตอนนี้ตั้งท้องเจ็ดเดือนอยู่เธอยืนยันว่าไม่เคยไปกู้เงินมากมายขนาดนั้น
ตกใจที่มีรูปบ้านของเธออยู่ในการแถลงของคุณชูวิทย์ แล้วเธอก็บอกว่าช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไปทำงานที่กรุงเทพจริงไปขายของแต่ไม่เคยเป็นแม่บ้าน
เคยเคยเข้าไปทำงานไหม เคยเคยไปทำงานขายของอยู่ห้างแค่นั้น นานไหม กลับมานานยัง
กลับมาอยู่ได้ได้สี่ห้าปีแล้วนะคะ แต่ตอนก่อนหน้านั้นอยู่กรุงเทพ ก่อน
ก่อนหน้านั้นขายของอยู่ยูเนียนมอร์แค่นั้น
ประชาชนไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อ่า

จะเหมือนทั้งชื่อทั้งนามสกุลหรือ
หรือใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแต่เอา
ที่สพเชียงยืนลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพื่อป้องกันตัวเองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้
จากการแถลงของคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์เองนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่แสนสุริเองก็ออกเอกสารชี้แจงมาเนี่ยนะฮะ
คุณชูวิทย์ก็ออกมาโต้อีกรอบหนึ่ง
บอกว่าที่แสนสิริชี้แจงว่าที่ดินทองหล่อที่ซื้อมา
ราคาตารางวาละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเหมาะสมกับราคาตลาดณขณะนั้น
แต่ราคาห้าร้อยหกสิบห้าล้านบาทหรือตารางวาละหกแสนห้าในปีสองห้า
แล้วก็มีหนี้จากแบงค์แห่งหนึ่งอีกสี่ร้อยหกสิบห้าล้าน
เป็นราคาที่บันทึกตามหลักบัญชี
คุณชุวิตก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมันโปร่งใสหรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้ว คนที่เป็นแม่บ้านกับรอปภเนี่ย
คงไม่มีความสามารถในการไปกู้เงินซื้อที่ดินอะไรขนาดนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันก็ยังมีคำถามอีกมากมายเยอะแยะ
โดยเฉพาะเรื่องเงินทอนเนี่ยมันไปตกหล่นอยู่ที่ไหนอย่างไร
อ้าวเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่า

ทางแสนสิริเขากำลังพินาอยู่ว่าเขาจะฟ้องแบบไหนอย่างไร
คุณเศรษฐาส่งทนายความไปฟ้องคุณชูวิทย์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ตอนที่คุณชูวิทย์แถลงก็มีคนเอาเรื่องที่แถลงเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ย
ไปยื่นกับภาคส่วนต่างไปยื่นกับสวก็มีสวบอก
อาจจะเป็นเหตุผลให้เขาไม่โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกก็ได้
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีผลหรือไม่อย่างไรนะฮะ ใช่ค่ะ